เรื่องบางเรื่องเวลาคุณเข้าห้องน้ำคุณต้องตกใจมัน
ต้องมีบ้างเหมือนกันมันมาจากหลายสาเหตุ

เจอคนแต่ว่าที่ฉันเจออย่างอื่นที่ไม่ใช่คน
คือพูดตรงนี้เลย

ปฏิกูล อ๋อขดเป็นงูเหลือมเลยสิสิ่ง ปฏิกูล ไม่ได้กด

กรี๊ดได้เหมือนกันแต่เจอกับสายชำระแบบนี้
คุณว่าคุณกรี๊ดไหมเอ้ากรี๊ดสิครับจะไปรออะไร
นี่ครับน้ำหลังจากที่แบบเข้าห้องน้ำเสร็จดูความแดง

เกือบห้าสิบเมตร สุด โอ้โห สาย ฉีดน้ำหรือว่าสายยางล้างรถคะเนี่ย
ใช้คำว่าสุขสนุกระดับโลก

คุณจะชำระสักหนึ่งที ค่ะ
ตับไตไส้พุงนี่คงจะสั่นสะเทือนเลือนลั่น
ว่าน่าจะสวนออกปากอะค่ะ ครับ
ทะลุออกปากเลยครับอย่างนี้ครับ
โอ๊ยมันแรงไม่สงสารกันเลย
โอ้ยถ้าเกิดได้ลองใช้ดูแล้วก็โอ้ย

โอ้ยคงจะเข้าไปถึงลำไส้ใหญ่แล้วมั้ง
ดีนะเนี่ยที่พี่ ลำไส้เลยลำไส้ใหญ่อะดิฉันว่า
แต่เรื่องของเรื่องนะดูแล้วมันก็แรงเกินไปจริง

คือห้องน้ำแต่ละที่มีสายชำระอันนี้ผมชื่นชอบ
แล้วผมก็ชื่นชมด้วยใครที่ทำเอาไว้นะครับ
แต่ถ้ามันแรงเกินไปเนี่ยคุณว่ามันยังไง

ล้างห้องน้ำทั้งห้องน้ำได้เลยค่ะ

สงกรานถ้ามีสักสงกรานหนึ่งที่เขาอนุญาตให้ใช้น้ำได้
แต่ว่าแรงดันน้ำ ขนาดนี้เขา ก็ไม่อนุญาตให้เล่นแรงเกินแรงเกิน ก็ฉีดไปข้างบนไงเอ้เอ้มาดิครับก็มาดิครับแงน แงน แงนแงนอ้าวก็ไม่อะก็เวลาเขาเล่นกันนะเวลามี เฮ้ย เฮ้ย เหมือนสายน้ำดับเพลิงเหรอคะ
คอนเสิร์ตคุณไม่เคยไปดูเหรอเอามาดีครับก็มาดีครับ อันนั้นมันสายดับเพลิงจริงๆนะแต่อันนี้ใช้แทนได้ แต่แต่มันออกมาจากอะไรสายชำระ ถูก ใช่
นำให้สงการหน้าไปเล่นกันเลยนะฮะสงการนี้ยังเล่นไม่
ได้นะ เอามาดีครับก็มาดีครับงั้นงั้นงั้นงั้น ชัวร์ แต่ใครจะเล่นก็เล่นนะผมไปเล่นคนหนึ่งอะ แต่มันเอาไว้ฉีด แล้วมันก็จะโปรยใส่ อ้าวแล้วแนะนำ เล่นเป็นเพื่อนดี หาเพื่อนเล่นอยู่ ดูดีๆแล้วกัน มันมีวาวใช่ไหมถ้าในชีวิตจริง ใช่